เป๋าผมพี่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

ไปไปยื่นนะครับ ก็คงจะ ทราบภายหลังจากศาลพิจารณา คำร้อง ให้ ให้เหตุผลยังไงฮะในการที่ที่ยื่นคัดค้านกัน ก็เป็นเหตุผลตามกฎหมายนะครับ เหตุผลตามกฎหมายนะครับ ต้องไปสอบถามจากพนักงานสอบสวนนะฮะ
คงไปต้องไปสอบถามจากพนักงานสอบสวน
แต่ ในเบื้องต้น เป็นเป็นเรื่องของการพิจารณาว่า
เขาก็กระทำผิดต่อ ต่อหน้าที่ราชการ

หนึ่งห้าเจ็ด ตอนนี้ออกหมายจับคุณชัยวัฒน์กับพวกแล้วเรียบร้อย
ยังมีใครที่ต้องออกหมายจับยังไงเพิ่มเติมอีกไหม ในในชั้นนี้ยังยังไม่ไม่
ไม่มีฮะไม่มี แล้วการสอบสวนถือว่าเสร็จสิ้นหรือยังหรือว่ามียังมีพยานปากไหนที่เรายังต้องมีการเร่งสอบสวน อ๋อยัง
ยังยังสอบสวนอยู่ฮะยังไม่ยังไม่สรุป
เรายืนยัน ยังไม่ทราบว่าได้พยานหลักฐานใดเพิ่ม

ต้องการที่จะหารถจักรยานยนต์ที่หายไปด้วยใช่ไหมครับ
ก็เป็นพยานหลักฐานทั้งหมดนะฮะที่ที่จะ ที่จะหาเพิ่มเติม
พนักงานสอบสวนต้องแสวงหาพยานหลักฐานทุกชนิดอยู่แล้ว
ที่จะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของ ผู้กระทำผิด
หรือว่าพิสูจน์การกระทำผิดของเขา
ต้องพิสูจน์ทั้งสองด้านไม่ใช่พิสูจน์ด้านเดียว
การ สอบสวนของเราเนี่ยต้องสอบสวนตามที่เขาไม่มีการมีผู้กล่าวหามากล่าวหานะ
เราก็ต้องพิสูจน์ว่าเขาผิดจริงหรือไม่
ตอนนี้ชั้นนี้ยังไม่ ยังไม่ทราบว่าเขาจะผิดหรือไม่ผิด

หรืออัยการก็ต้องต้องรอชั้นการสั่งคดีของชั้นอัยการด้วย

ครับอ่าตามนั้นนะครับครับตามตามเพจสื่อนะครับ ซึ่งซึ่งทางกรมสอบสวน
ก็จะมีแจกอยู่แล้วนะครับ

คงต้องรอตอนเย็นๆว่าจะได้อะไรเพิ่มหรือเปล่า

ก็ต้องนะฮะต้องไปสอบถามจากชุด

ถ้าสมมติว่าหลักฐานมันมีมันเจอหลักฐานบางอย่าง
ที่มีความเชื่อมโยงในบ้านพักบ้านเป้าหมาย

ที่มีการอยู่อาศัยในบ้านหลังนั้นเนี่ย

ว่าต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาอะไร

เราไม่ได้ มุ่งที่จะพิสูจน์ ความ ผู้กระทำผิดอย่างเดียว
เราต้องให้ความบริสุทธิ์เขาด้วยนะฮะพิสูจน์ทางสองทาง
ว่าที่ผู้ร้องน่ะผู้กล่าวหาร้องน่ะมันมีพยานหลักฐาน

ครับ เหมือนเขาบอกว่ามันคดีมันรวดเร็วเกินไป
แล้วก็มีการเจอหลักฐานอย่างรวดเร็ว
เขาก็มองว่าเหมือนกับว่าการทำคดีมันเหมือนกับว่ามีการวางกรอบไว้หมดแล้ว

เรื่องนี้มันมาตั้งแต่ชั้นสืบสวนแล้วฮะ
มันไม่ใช่ว่าเพิ่งมาทำตอนชั้นสอบสวนนะครับ
มันมีชั้นสืบสวนมาตลอดมา
คณะทำงานก็มีการทำการสอบสวนสืบสวนมาก่อนแล้ว

ขอบคุณ ครับ ครับขอบคุณครับครับ